กลับมาไทยรัฐทันข่าวนะคะ เจอกับคิงกับขวัญค่ะคุณผู้ชมคะ
มาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยเออมันเป็นเหตุที่ต้องบอกว่า
ระทึกขวัญเลยทีเดียว เพราะว่าช่วงเช้าของวันนี้
มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง แล้วอยู่ตรงบริเวณทางเข้าสนามบินขอนแก่น ครับ
ฮะ คนก็ต้องตกใจแล้วงงถูกไหม อยู่ดีๆมีศพคนตายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ทีนี้คือพอไปสืบทราบค่ะ คนตายเนี่ยมีชื่อว่านายพนมนะคะ
ทิพย์รัตนมงคลอายุสี่สิบปี คือเขาน่าจะถูกคนร้ายเนี่ยไล่ยิงมา
ตรงนี้มันเป็นทางเข้านะคะตรงสนามบินขอนแก่น
สภาพศพเขาถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดจำนวนสองนัดด้วยกัน
มือขวาของเขาเองยังกำสร้อยคอทองคำมือซ้ายกำพระเครื่อง
อย่างที่บอกเหตุเกิดช่วงเช้ามืดของวันนี้ ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดขอนแก่นนะคะเปิดเผยแบบนี้ว่าตัวผู้ตายนะ
คือทราบมาว่าเขาเป็นนักธุรกิจมีร้านขายโทรศัพท์มือถือและรับจำนำโทรศัพท์เนี่ย
ขนาดใหญ่อยู่ในตลาดประตูน้ำขอนแก่น คิดว่าผู้ตายกับกลุ่มคนร้าย
น่าจะต้องรู้จักกันมีการนัดเจอกันแล้วนั่งรถมาด้วยกัน
จากนั้นจอดรถคุยกันริมถนนแต่อาจเกิดเกิดการคุยกันแบบตกลงกันไม่ได้
ผู้ตายเปิดประตูรถวิ่งหนีลงมาคนร้ายเป็นผู้ชายสามคนค่ะ
ลงจากรถแล้วไล่ยิงผู้ตายไปตามถนนจนล้นลมแล้วก็สิ้นใจตายไป
หลังก่อเหตุกลุ่มคนร้ายขับรถหลบหนีไปนะคะ
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนกับรถกระบะสีขาวแต่ง
ซึ่งไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็ไม่ทราบทะเบียนอีกหนึ่งคันด้วย
ทางด้านรองผู้การขอนแก่นยังบอกด้วยว่า
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่สนามบิน
มันจะอยู่ห่างตรงสนามบินเนี่ยอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็มีการสอบสวนภรรยาและญาติของผู้ตายหาสาเหตุ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะขัดแย้งกันเรื่องของธุรกิจ
ปัญหาหนี้สินหรือชู้สาวก็ไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ

นายสุรชัยอายุ หกสิบเจ็ด ปี ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสภ.บ้านเป็ด
พ่อของผู้ตายเนี่ยบอกแบบนี้ว่า
จริงก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะมีการหารือกันในครอบครัวนะ
เรื่องจะไปเปิดร้านขายแล้วก็ซ่อมมือถือ
ก็ไม่เคยเห็นว่าลูกชายมีปัญหาไปขัดแย้งกับใคร

ก็มีแต่เรื่องที่ผ่อนบ้านผ่อนรถก็แค่นั้น
เรื่องชู้สาวพ่อของผู้ตายยืนยันแบบนี้นะคะว่าไม่เคยมี
ไม่รู้จริงว่าทำไมลูกชายถึงมาถูกยิงแบบนี้
แล้วใครเป็นคนลงมือพ่อบอกพ่อไม่รู้
ส่วนเพื่อนสนิทของลูกเท่าที่รู้
ก็ไม่เห็นมีใครจะมีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน
ล่าสุดนะคะชุดสืบสวนมีการไปตรวจสอบโทรศัพท์

พบข้อมูลแบบนี้ที่น่าสนใจคุณผู้ชม
กลุ่มคนร้ายติดต่อซื้อรถจากนายพนมคนตายนะคะ
ลวงให้ออกมาเจรจาซื้อขายรถกัน
ก่อนพยายามเอายาเสพติดให้คนตายไปปล่อยขาย
แต่ด้วยเหตุนี้คนตายไม่ยอม
ก็เลยมีการโต้เถียงกันก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุมีอดีตเยาวชนอายุเพียงแค่สิบเก้าปีด้วย
เคยถูกจับคดียาเสพติดเมื่อปีที่แล้ว
หลบหนีไปจากสถานพินิษฐ์อีกต่างหาก
ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสามคนแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ

ปั๊บเนี่ยส่งเข้าสถานพินิจดันหนีออกไปอีก

ในช่วงของรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะฮะ